คุณผู้ชมครับจำเหตุเรือที่เขาซ้อมกลางแม่น้ำยมแล้ว
แล้วพลิกคว่ำได้ไหมฮะที่ฝีพายหายไปสอง

ช่วงเที่ยงวันนี้นะครับเจออีกหนึ่งศพคุณวรพร
เจออีกหนึ่งศพแต่ก่อนจะเจอเนี่ยนะครับ
พ่อกับแม่ของผู้เสียชีวิตไปถามร่างทรงว่ายังไงรู้ไหมครับ
นี่แหละครับคลิปที่ร้องไห้ฮะ ร่างทรงยังร้องไห้เลยครับ
เสียงสะอื้นดังลั่นโผล่กอดพ่อกับแม่ของในแบงค์
หนึ่งในสองฝีพายที่จมน้ำหายไปครับ จากนั้นก็ตะโกนบอกว่าหนาวหนาว
หนาวนะครับจึงนำเสื้อมาให้สวมแล้วก็บอกว่า
ร่างของนายแบงค์เนี่ยอยู่ใกล้กับเครื่องสูบน้ำ
แล้วก็อยู่ใกล้กับอีกศพที่ไปพบก่อนหน้านี้นั่นแหละ

ขณะที่พ่อแม่ของนายแบงค์หรือว่านายพานุพงศ์สุริโย
อายุยี่สิบเจ็ดปีหนึ่งในสองคนที่จมน้ำหายไป
ขณะฝึกซ้อมพายเรือเตรียมจะแข่งกลางแม่น้ำยม
ที่อำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่นะครับแล้วเกิดอุบัติเหตุ
เรือพลิกคว่ำจากกระแสน้ำที่มันไหลเชี่ยวมีน้ำวนด้วย
ฝีพายตกน้ำลอยคอกันอยู่จากนั้นสองฝีพายเนี่ย
ก็หายไปหาไม่เจอเนี่ยคุณผู้ชมฮะ
เราวงให้ดูอยู่ในกลุ่มกลุ่มหนึ่งนะฮะวงหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่ง
วงหนึ่งครับคือเหตุเกิดเมื่อสองตุลาคม
มาสองวันก็เจอศพแรกคือนายชายาตามแสงโชค
หรือว่าคุณตูมตามอายุสามสิบเอ็ดปีบริเวณข้างโรงสูบน้ำนะครับ
ห่างจากจุดเกิดเหตุไปไปประมาณสองกิโลเมตร
หลังจากไปหาร่างทรงเมื่อวาน ล่าสุดวันนี้ก็พบศพของในแบงค์ฝีพายอีกคนหนึ่งนะครับ
ที่จมน้ำหายไปก็ใกล้กับโรงสูบน้ำนั่นแหละ
และห่างจากจุดที่พบศพนายตูมตามเพียง ยี่สิบ เมตรเท่านั้นฮะ
ซึ่งก็เป็นไปตามที่ร่างทรงบอกท่ามกลางความโศกเศร้าของคุณพ่อคุณแม่
แล้วก็ญาติพี่น้องนะครับที่ไปรอดูการกู้ศพจากจุดเกิดเหตุนี้
หลังพบศพนะครับก็แจ้งให้เจ้าหน้าที่แล้วก็แพทย์เวรนะครับ
แล้วก็กู้ภัยเข้ามาตรวจสอบ พบว่าสภาพศพของในแบงค์นอนคว่ำหน้า
ติดอยู่กับกอไผ่จึงส่งศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลสูงเม่นครับ
ขอแสดงความเสียใจกับทั้งสองครอบครัวนะครับ ค่ะ